นี้นะคะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ตลาดนิคมสร้างตนเองบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์รถเก๋งสีขาวคันนี้พุ่งมาเร็วมากนะคะแล้วก็พุ่งชนทั้งร้านกล้วยทอดร้านกาแฟร้านมินิมาร์ทแล้วก็ถอยไปชนรถทัวร์อีกต่างหากค่ะ
พี่ลงมาพี่ลงมาก่อน

มันมันมาแล้วมันมันเหมือนมันมาจอดกดเงินน่ะ
มันมันมาแล้วมันมันเหมือน
มันมาจอดกดเงินน่ะ
มันนั่นแหละ มันเมามัน
นั่นแหละ มันมันมันออกจากนี่แล้ว แล้วมันก็ชนกระถางเราก่อนมันออกไม่ได้ มันก็ถอยหัก ตัวเองดับกุญแจตัวเองดับกุญแจมัน ตัวเองดับกุญแจมันก่อน นี่ค่ะ โอ้โหแล้วเดี๋ยวคนขับลงมาจากรถสภาพคือเดินแบบโซซัสโซเซเลยนะคะ ครับ
คือเจ้าของร้านมินิมาตรเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ

เธอพักผ่อนอยู่กับครอบครัวโอ้โหแล้วก็ได้ยินเสียงโครมอย่างเงี้ย
ครับ ก็เลยตกใจรีบลุกขึ้นมาดูแล้วก็มาถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
เธอก็บอกว่าโอ้โหคลิปนี้มันเป็นหลักฐานชัดเลยอะค่ะ
สุดท้ายที่เห็นคนไปล้อมรถก็คือชาวบ้านและพลเมืองดีแถวนั้นนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านกาแฟโบราณอายุสี่สิบปี เขาก็โชว์รูปให้ดูเหมือนกันให้นักข่าวของเราดูอะค่ะ
บอกว่าคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ในวันเกิดเหตุตามคลิปนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นี่ค่ะ
เปิดคลิปให้ดูเปิดเป็นภาพนิ่งนะ แบบนี้นะคะ ครับ
เธอบอกเลยว่าหลังจากขับไปชนเนี่ยนะผู้ชายคนนี้ลงจากรถอ่า
ซัดโซเซเซไปเซมาคือเมาอะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด ครับ
ส่วนเจ้าของร้านขายกล้วยทอดก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายนะคะ นายพิชิตช่วยสงอายุสามสิบเก้า
ก็บอกว่าคนขับรถเก๋งสีขาวตามคลิปเมื่อสักครู่เป็นอดีตนายกเทศบาลตำบล
จันทเพชรอำเภอบ้านกรวดก็คือหลังเกิดเหตุยี่สิบห้าธันวาคมตอนห้าทุ่มเนี่ย
เห็นมาคุยกับผู้เสียหายเลยผู้เสียหายแต่ละรายเขาก็ประเมินความเสียหายของตัวเอง
เอาไว้แล้วนะคะตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่รายนะคะ
ร้านกล้วยทอดค่ะร้านกาแฟ ร้านมินิมาตรและรถทัวร์ค่ะ
นี่คือผู้เสียหายหลักๆนะคะสี่รายนะคะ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
กล้วยทอดอะค่ะใช่ แล้วก็ช่วงที่มีรถทัวร์มานี่คือหนูลุ้นมากเลย
ถ้าสมมุติว่ามันไปข้างหน้าเลยอย่างนี้ถ้าชนด้านหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ถ้าสมมุติว่ารถทัวร์เป็นอะไรหนักอะไรเงี้ยใช่เผื่อคว่ำเผื่ออะไรแล้วคนเต็มรถทัวร์เลยอะ
เอียงขวาแต่ก็เหมือนจะคุยกับเราให้รู้เรื่องแบบว่าให้เรายอม
แบบเดี๋ยวรับผิดชอบนะอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ
อีกสักครู่นะคะทีมข่าวของเราได้ไปเจอกับคนที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ด้วยนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านกล้วยทอดค่ะนางรัชดาเศษคำอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็พาทีมข่าวของเราไปดูความเสียหายนะคะ
คือร้านเนี่ยเพิ่งทำใหม่ แต่ร้านคือเสียหายหมดเลยนะตอนที่รถชนนะคะ
ขายของไม่ได้ คาดว่ากว่าจะขายได้ก็อีกสักสองสามวันแล้วค่ะ
ก็ใช้ร้านชั่วคราวขายของไปก่อน นี่ไปดูความเสียหายนะคะ
ก็เลยต้องแบบซ่อมร้านกันใหม่แล้วช่วงนี้มันช่วงเทศกาลไงคะคุณภาคภูมิ
มันเป็นช่วงค้าขายแล้วกลายเป็นว่าเขาค้าขายไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าวินาทีที่เห็นสภาพร้านหลังจากที่รถพุ่งไปชนเนี่ยนะ
อึ้งเลยพูดไม่ออกเลยนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ
เห็นคลิปยิ่งตกใจว่าโอ้โหไม่เบรกเลยเหรอ

ดีนะมันไม่มีใครเจ็บใครตายนะไม่งั้นจะรับผิดชอบกันไหวหรือเปล่า
ถามว่าเขาอยู่ในสภาพเมาไหมก็เมาอะ
เพราะถ้าไม่เมานี่คือแกคงไม่บังคับพวงมาลัยลงมาหาร้านเราขนาดนี้
เหมือนกับว่าแกควบคุมรถไม่ได้เลยอะอืม
คิดว่าทางทางเข้าร้านทางเลี้ยวตรงนี้มันเป็นทางหรือยังไง
ไม่รู้แกมองเห็นเป็นถนนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้

ไม่มีเบรกไม่มียั้งไม่มีอะไรเลย
ดูจากคลิปแล้วนะที่เขาถ่ายได้แกน่ะเหมือนกับจะกลับ
ดเอทีเอ็มแล้วใช่ไหมขับรถเหมือนจะกลับบ้าน
แล้วทีเนี้ยเหมือนกับแกถอยถอยแล้วถอยอีท่าไหนไม่รู้
ถอยไปชนบ้านเขาไปชนโต๊ะไม้หินอ่อนอะ
ตรงร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งอ่าแล้วทีนี้พอเดินหน้า
มันก็พุ่งมาหาเราเลยมาหาร้านพี่นะ
ก็แต่ละคนบอกว่าเห็นคลิปแล้วต้องบอกว่า
โอ้โหเมาแล้วขับแน่แน่ ใช่ไหมฮะพยานที่อยู่แถวนั้นบอก ใช่ค่ะ
เห็นลงมาจากรถก็เดินเซเห็นหน้าแล้วจำได้เลย
ยังถ่ายรูปเอาไว้เลย เดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ยฮะที่พี่แม่ค้าบอกฮะ บอกนี่
ใช่เลยเนี่ยเป็นอดีตนายกอบจในพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราได้เจอเขาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟัง
นะครับว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเมาไม่เมาแบบไหน
อะไรยังไงนะฮะผู้ที่ขับรถเก่งในคลิปนะครับหลังจากที่ไป
พบตำรวจสพบ้านกรวดมาแล้วเนี่ยนะ วันนี้กลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่นิคมสร้างตนเองบ้านกรวดสายหกนะครับนายไพโรธทอง
ก้อนนะคนขับรถเก่งคันสีขาวในคลิปนะครับ วันนี้คุณวิมล
วันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยด้วยไปถามมานายไพ
โรธเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่าอย่างนี้ เหตุการณ์ใน
คืนวันนั้นเนี่ยมันประมาณสี่ทุ่ม ที่ขับรถไปเนี่ยคือขับรถไป
ก็ถอยรถออกจากจุดตามปกติแต่พอใส่เกียร์เดินหน้ารถเนี่ย
มันเกียร์ค้างเลยพุ่งไปชนร้านค้าตอนนั้นพยายามจะถอยรถออก
มา พอถอยออกมานี่ฮะ ถอยออกมาเอาไปชนรถทัวร์อีก เออ คือเขาบอก ค่ะ อืม
ว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงครับนายไพโรธบอกยืนยันว่าไม่ได้เมา
ด้วยนะครับไม่ได้เมาแล้วขับนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมัน
คืออุบัติเหตุจริงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นและพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด ผู้สื่อข่าว
เราก็เลยถามว่าเอาพี่แต่ว่าคนในเหตุการณ์เขาบอกว่าพี่
เมานะ นายไพโรธก็เลย เดินให้ทีมข่าวของเราดูบอกว่าวิมล
วันดูพี่เดินนะ ที่บอกว่าพี่เดินลงมาจากรถเซเซเนี่ยคือ
ปกติเนี่ยพี่เนี่ยลักษณะเดินก็เดินแบบเซอยู่แล้วนะนี่เห็น
ไหมเนี่ยปกติพี่เดินอย่างเนี้ย คนก็เลยคิดว่าเมา เอาแต่คนเขาบอก
ว่าพี่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ นะ นายไพโรธก็บอกกับเราว่าคือ
ปกติเขาเป็นคนชอบดื่มแต่ว่าคืนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มส่วน
กลิ่นแอลกอฮอลเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้กงได้กลิ่นอะไร
ยังไงที่เดินเซเนี่ยคือใส่ขาเทียมด้านซ้ายเอาไว้เคย
ระเบิดคุณเข็มมาสอน อันนี้พี่ไพโรธเขายืนยันกับเรานะฮะ
เขาบอกว่าถูกกับระเบิดจนขาซ้ายขาดตอนนี้ใส่ขาเทียม
เวลาเดินมาลักษณะแบบนี้คนก็คิดว่าเซ คิดว่าเดินเมา
นี่ฮะเนี่ยเขาเปิดให้เราดูบอกเนี่ยเห็นไหมขาด้านซ้ายเนี่ยคือขาเทียม
แล้วจากนั้นเนี่ยพอไปรบมานะครับปีสามหนึ่งขาขาดไปข้างหนึ่งถูกกับระเบิด
ก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่สองสมัยปี๓๗
ล่าสุดมาเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านกรวดเมื่อปีสี่เจ็ด

ช่วงนั้นประมาณสี่ทุ่มเลยเนี่ยมาจากทำงาน
พอที่ถอยออกมาถอยออกมานิดหนึ่งมาชนรถ

ไม่ได้ดื่ม ยังไงก็ไม่ได้กินวันนั้นมันผิดอะยอมรับผิด
แต่ไม่ได้กินเหล้าแน่นอนไม่ได้กินไม่ได้ดื่ม
คือเขายืนยันว่าเขาเป่าแอลกอฮอล์ เป่าเป่าก็ต้องบอกแล้วไม่ขึ้น
เป่าสามครั้งไม่ขึ้นเราเราก็เสียใจเนอะเสียใจมาก
แต่จนไม่อยากจะพูดอะไรคือขอโทษเขาอย่างเดียว
แค่นั้นเอง ขอโทษแล้วเราคุยกันแล้วเจรจากันแล้ว
โอกาสก็ให้ เขาบอก เจรจาแล้วก็ตกลงกัน
ว่าเขาก็พอใจทั้งสองฝ่ายเนอะเราไม่ได้เราไม่ได้หนี
ไม่ได้ตั้งใจหนีสองแล้วเราไม่ได้ดื่มเมาก็ไม่ขึ้น
เราได้คุยกับน้องเขยของนายไพโรธด้วยนะครับ
เขาก็ยืนยันว่านายไพโรธเขาเป็นคนดีนะฮะ
ไม่อย่างนั้นจะเป็นผู้ใหญ่บ้านสองสมัยได้ยังไงเป็นนายกเล็กอีกสมัยหนึ่ง
วันเกิดเหตุกลับบ้านมาเนี่ยตอนนั้นกลับมาก็ไม่มีรถกลับมา
ก็ยังเอกใจอยู่แต่ไม่ได้ถาม จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ย
เอาคลิปมาให้ดูนี่สภาพรถนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับ ซึ่งสาเหตุในคาดว่า
อาจจะคิดหนักเรื่องครอบครัวเพราะว่ามีสองบ้านนะ
แล้วต้องแยกอยู่กับภรรยาด้วยอาจจะเมาแล้วขาดสติอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้น้องเขยเขาบอกนะฮะเดี๋ยวลองฟังนะครับ
แกก็ช่วยเหลือสังคมดีนะแกก็ไม่งั้นแกจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสอง
เป็นนายกที่ชาวบ้านมาจากการเลือกตั้งของชาวบ้าน
แกก็ไม่ได้มีเส้นสายอะไรนะครับ ครับ คือเป็นที่รักของชาวบ้าน ท่านท่านท่านอดีต

มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องอะไร ไหนครับ คือว่าปัญหาครอบครัว
ก็แกจะมี มีสองบ้านนะครับ อืมแก
ก็เลยเมียแกทุกวันแก แยกกันอยู่กันมาอยู่บ้านแม่

อ่าแต่ว่านายไพโรธเขาบอกกับเรา

ร้อยตำรวจเอกธงรัฐเขียวสนามรองสารวัตร
สภ.บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
บอกว่าในชั้นสอบสวนเนี่ย
นายไพโรธไม่ยอมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ

ตำรวจบอกแบบนี้แต่ว่าบอกว่ายอมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
แล้วก็จะชดใช้ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคมปีหน้า ครับ
แต่ตำรวจบอกว่าสุดท้ายก็แจ้งสองข้อหาค่ะไม่ยอมให้เป่าก็สันนิษฐานว่าเมาแล้วขับอะค่ะ
อันนี้ตามกฎหมายเลยครับ ใช่ค่ะเมาแล้วขับนะคะและขับรถประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะคะเป็นทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
สอบปากคำเสร็จนายไพโรธได้รับการปล่อยตัวเพราะว่าไม่ได้หนี
แล้วก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีการนัดส่งฟ้องตามขั้นตอนนะคะ